ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกยิงอดีตพลขับ
ก็คือคนขับรถของอดีตผู้ว่านราธิวาส
ตายที่แถวๆหน้ามัสยิดหน่อยนะฮะ ค่ะ
กรณีที่คนร้ายสองคนครับก่อเหตุอุกอาจครับ
ใช้ปืน เก้า มม ดักยิงนายอับดุลรอนิงแบเลาะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
สิ้นใจตายตรงกำแพงรั้วตรงจุดนี้ครับ
เขาเป็นอสนราธิวาสแล้วก็เป็นอดีตคนขับรถของนายเอกรัฐหลีเซ็นครับ
อดีตผู้ว่า จังหวัดนราธิวาส เขาไปละหมาดที่มัสยิด
หลังจากเสร็จกิจพิธีละหมาดก็ออกมาจากมัสยิดจาแบปะ
ในพื้นที่เกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ นี่คือผู้ตายนะครับ

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
พร้อมกับตำรวจภูธรตากใบและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

บริเวณด้านนอกกำแพงรั้วทางเข้ามัสยิด
ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายใช้ปืนยิงนายอับดุลรอนิงนะฮะ

แล้วมีปลอกกระสุนปืน เก้า มม สองปลอก
และกระสุนปืนพกเก้ามมอีกหนึ่งนัด
ก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
หลังจากที่ผู้ตายออกเวรป้องกันรักษาการที่จวนผู้ว่านราธิวาส
ก็เดินทางกลับมาที่บ้านพักของเมียในพื้นที่บ้านแจแบปะ
ก็เป็นแบบนี้ทุกวันตามปกติครับ

ในช่วงนี้เขาเป็นช่วงละศีลอดของชาวมุสลิมใช่ไหมครับ

เขาก็เดินออกจากบ้านไปที่มัสยิด อยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตร

เสร็จพิธีเดินลงมาจากมัสยิดเตรียมจะกลับบ้าน
ถึงบริเวณประตูทางเข้ามัศยิตครับ
จะเดินเลี้ยวตรงจุดนั้นจะมีกำแพงรั้ว
มีคนร้ายยืนดักรออยู่ก่อน
แล้วชักปืน เก้า มม ออกมาจ่อยิงระยะเผาขน สอง นัดซ้อน
กระสุนเจาะเข้าที่หัวและหน้าอกซ้ายทะลุชายโครง
ผู้ตายล้มแน่นิ่งลงกับพื้นเลยครับ

กะว่าจะยิงซ้ำเอาให้ตายให้แน่

คนร้ายพยายามคัดเอากระสุนออก

ได้ยินเสียงปืนก็ตกใจก็วิ่งมาดู
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งขึ้นไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค

คือมีเพื่อนมารออยู่แล้วก็ขับหลบหนีกันไป

พยานยืนยันว่าหนึ่งในคนร้ายไว้ผมยาวประบ่าครับ

แต่คือชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เอกใจ
แล้วก็เห็นว่ามาขี่รถจอดรออยู่ตรงนี้

คาดว่าคนก่อเหตุคงมาดูลาดเลาเพื่อต้องการจะวางแผนลงมือล่วงหน้าแล้ว
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มก่อเหตุรุนแรงครับ
เนื่องจากผู้ตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นที่รักที่ชอบพอของเพื่อนบ้าน
ตำรวจจะขยายผลติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็วต่อไปครับ